คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าทางไทยรัฐเนี่ยมีเพจใน เฟซบุ๊ก นะคะ
แจ้งข่าวแจ้งคลิปก็อยากจะให้คุณผู้ชมใกล้ชิดกับเรามากขึ้น
แจ้งข้อมูลข่าวสารมาได้ส่งคลิปมาได้ร้องขอความเป็นธรรมได้แจ้งมาได้อยากจะให้ทีมข่าวของเราตามเรื่องไหนให้
เรื่องนี้เราตามให้ค่ะมีคนแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านทางเพจของเรานะคะ
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะกรณีเรื่องของส้มแล้วก็ไปเจอยาบ้าอยู่ในรังส้ม
คือเจ้าของส้มเนี่ยชื่อว่านายสมศักดิ์นายสมศักดิ์มีส้มอยู่สักร้อยรังได้
ก็ไปว่าจ้างนายปองพลให้เอาส้มเหล่านี้ไปทิ้ง จ้าง สี่พัน บาท
นายปองพลก็เลยไปจ้างนายพิชิตให้มาช่วยขับรถเพื่อจะเอาส้มเหล่านี้ไป
แต่นายปองพลบอกว่าส้มเหล่านี้มันยังดีอยู่เลย ไม่ทิ้งได้ไหมจะขอเอาไปขาย
เจ้าของส้มตั้งต้นเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเอาไปขายได้
ทีนี้เขาก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊คว่าเขาจะขายส้มนะก็ขายไปเรื่อยอะค่ะ
จนสุดท้ายจะไปขายให้กับแม่ค้ารายหนึ่งเขาขอซื้อสิบเอ็ดรัง
พอไปถึงก็เทส้มออกมาปรากฏว่ามีอยู่รังหนึ่งมันมีถุงอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็เลยแกะดูอ้าวมันเป็นยาเสพติดห้าหมื่นสองพันเมตรนะเนี่ยฮะตรงเนี้ย
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าเขาเจอยาเสพติดก็คือยาบ้า ห้าหมื่นสองพัน เมตร
ตำรวจกลับดำเนินคดีนายพิชิตคนขับรถคันนี้ข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย

ภรรยาของนายพิชิตก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะว่า
ก็นายพิชิตสามีเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
ก็แค่ถูกว่าจ้างให้มาขับรถเอาส้มไปขาย
แล้วก็เป็นคนที่เอาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ทั้งหมดว่าแกะมาเจอยาเสพติดจริงแล้วก็แจ้งตำรวจ ครับ
ทีนี้ทำไมเขาต้องโดนดำเนินคดีด้วยล่ะ

นายปองพลที่เป็นคนที่เป็นนายจ้างให้มาช่วยขับรถเอาส้มไปทิ้งหน่อยเนี่ยนะ

แล้วภรรยาของนายพิชิตเนี่ยนะคะก็บอกว่าแล้วตำรวจก็ขยายผลแล้วด้วยนะ
นายสมศักดิ์เจ้าของส้มต้นเรื่องก็ยอมรับว่าส้มเป็นของตัวเองแล้วก็ยอมรับว่ายาเสพติดทั้งหมดนี้เป็นของตัวเอง
ซึ่งนายสมศักดิ์ก็ถูกดำเนินคดีและนายสมศักดิ์ก็ไม่ได้ซัดทอดไปที่นายพิชิตเลย
แต่ทำไมนายพิชิตต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยล่ะ
และปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่าระหว่างที่ถูกดำเนินคดีซึ่งขณะนี้คดีไปอยู่ในชั้นของศาลชั้นต้นแล้วเนี่ย

นายพิชิตไม่มีเงินประกันตัว

แล้วทางภรรยาเขาบอกเขาก็ลำบากเขามีลูกสองคน ไปร้องผ่าน ทนายความวรกรเพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วทนายความเขาก็ส่งคลิปมาที่เพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิป
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ

เดี๋ยววันนี้ผู้กำกับสพคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเขาออกมาชี้แจง

แต่เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเหตุการณ์นี้นะคะ
อันนี้คือคนนี้คือทนายวรกรนะฮะ
เมื่อกี้เนี่ยคือปองพลที่เขาไปรับ

ใครจะมาเร่โพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ล่ะ

พิชิตน่ะเป็นลูกน้องเขาเขาจ้างมาให้ขับรถเนี่ยอันนี้โดน
ใช่เดี๋ยวตำรวจเขาชี้แจงว่าทำไมคนขับรถถึงโดนแจ้งข้อหาไปด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวให้ไปฟังธนายความเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ

ก็เทมามีส้มอยู่รังหนึ่งนะมีห่ออย่างเงี้ยนะ
เขาเปิดเขามีส้มแล้วก็มีเห็นถุงออกมาจากส้มรังส้ม
พอก็เปิดดูปรากฏเห็นเป็นยาเสพติดนะฮะ
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะโทรแจ้งตำรวจเนี่ย
รวมทั้งพิชิตก็ร่วมกันฮะตัดสินใจร่วมกันโทรแจ้งตำรวจนะฮะ

วันนั้นปองพลอยู่พิชิตอยู่ลูกชายของพิชิตก็อยู่
แล้วก็ยังมีคนอื่นเยอะนะเมื่อเทมาเจอ
เจอก็เลยโทรแจ้งตำรวจมาตำรวจก็มาเอาไป
แต่เอาไปดันมาจับพิชิตคนขับรถไปด้วย
หาว่าในรถมียาเสพติดผมพี่น้องคิดดู
คนจะขายยาเสพติดเขาจะไปเล่ขายเงินแหละฮะ
และเขาเป็นคนไทยโทรแจ้งคุณเองเนี่ยแล้วคุณก็มาจับเขา
หลังจากนั้น เมื่อคุณจับเขามาปั๊บเนี่ย
ก็ไปเจอคนนี้ มีการจับคนนี้ต่อนะฮะ

นายสมศักดิ์นะฮะ นายสมศักดิ์ที่เป็นคนว่าจ้างให้กับ รถ
พิชิตเนี่ย เอาส้มไปไปไปขายปองพลเนี่ยว่าให้พิชิตเป็นคนขับรถ
ปองพลก็อยู่ในรถนะตอนเกิดเหตุ แต่คนที่ซวยเนี่ยคือพิชิตคนเดียว
นะและมีการจับคนนี้ได้ปั๊บคนนี้ก็ยอมรับนะว่าไม่รู้จักพิชิตเลย
ช่วยพ่อผมด้วยนะครับ พ่อผมไม่ได้ผิดแล้ว วันนั้นหนูก็ไปด้วยใช่ไหมลูก
คนนี้ลูกคนโตใช่อายุสิบเอ็ดค่ะลูกเล็กคนเล็กก็มีกับภรรยา
คือทนายความเขาบอกว่าถ้าเกิดพฤติการมาเกิดขึ้นแบบนี้จริงเนี่ย
จริงแล้วตำรวจต้องกันตัวนายพิชิตคนขับรถเป็นพยาน
ไม่ใช่มาดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาเสพติด
แม่แต่เห็นคือเห็นแบบเนี้ยก็เห็นใจแหละนะ

แล้วถ้าแบบนี้นายพิชิตถูกดำเนินคดีเนี่ยนะต่อไปนี้ใครเจอยาเสพติดไม่กล้าแจ้งตำรวจแล้ว
เอาไปทิ้งเอาไปเงียบดีกว่าอย่างนี้นะคะ
อันนี้ทางฝั่งทนายความแล้วก็ทางฝั่งของภรรยานายพิชิตเขาออกมาร้องนะคะ
ตอนนี้นายพิชิตเชิดธรรมคนนี้ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำธัญบุรีนะคะ
อยู่ในเรือนจำตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาค่ะเพราะไม่มีเงินประกันตัว
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าครอบครัวเขาก็ฐานะยากจนด้วยก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ร้องผ่านเพจไทยรัฐนะคะในการแจ้งข่าวแจ้งคลิปด้วย
วันนี้ค่ะภรรยาของนายพิชิตนางสาวกัลยกรชนพิทักษ์พร้อมทนายความ
ไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมลองฟังเสียงนางสาวกรยากรดูค่ะ
พี่เองก็รู้สึก เสียใจนะ แล้วก็แบบ มัน ภาระทุกอย่างอะ

นี่แบบพี่ไม่รู้จะทำไงเลยค่ะ
พี่ก็ปลอบใจว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ออกนะชิดอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บอกกับเขา เขาได้มีการมาขอโทษหรือว่าจะเยีย
เนี่ยค่ะนางสาวกรยากรก็ไปให้ข้อมูลที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติม

ว่าสามีของตัวเองก็ได้รับว่าจ้าง
ให้ขับรถครับแล้วก็เอาส้มไปขายทำไมตำรวจสพคลองหลวง
ดำเนินคดีเขาทั้งที่เขาเจอยาบ้าห้าหมื่นสองพันเมตร
แล้วก็เป็นคนแจ้งตำรวจด้วยซ้ำ นายสมศักดิ์ที่ว่าจ้างคนแรกเลย
ก็ไม่ได้ซัดทอดด้วยใช่ไหมจุดเกิดเหตุที่ไปแกะรังส้ม
แล้วก็เจอห่อยาบ้าเนี่ยก็คือซอยเทพกุญชรสิบอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีนะฮะยาบ้าที่เจอห้าหมื่นสองพันเมตร
ก็เลยอยู่ในท้องที่ของสพคลองหลวงค่ะคนที่ไปกับนายพิชิตนะครับ
ที่ตระเวนขายส้มด้วยกันคือนายปองพลสวัสดิ์ทัศน์
เรียกง่ายก็คือนายจ้างของนายพิชิตนะ
นายพิชิตเขาทำงานขับรถให้นายปองพลนายปองพลเขามีรถรับจ้างนะครับ
นายปองพลบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่ารู้สึกเห็นใจลูกน้องตัวเองมาก
ที่ต้องมาติดคุกทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดที่เจอเลยเหตุการณ์วันนั้นเขาก็อยู่ด้วย
อยู่ด้วยโดยตลอด แล้วก็ ไม่มีหลักฐานอะไรด้วยซ้ำ
ที่ตำรวจจะจับตัวนายพิชิตเข้าคุกแบบนี้ได้อันนี้ปองพลเขาบอกนะ
เขายืนยันว่านายพิชิตเป็นลูกน้องที่ดี ขับรถรับจ้างให้กับเขามาห้าปี
เป็นคนขยันทำมาหากินซึ่งไม่ยุติธรรมเลยที่ต้องมาโดนคดีแบบนี้
ถ้ารู้ว่ายามีเนี่ยคงไม่ไปขายมัดละห้าสิบบาท
คงไม่ใส่รังส้มขายครับคงไม่ขายรังละห้าสิบบาทหรอก
เพราะว่าเขาก็โตแล้วแล้วผมเห็นสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นคนผิด ก็อยากให้ตำรวจปล่อยเขามา
อยากมากมากครับเพราะว่า คนไม่ผิดแล้วเนี่ย
เขาไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันเหมือนตกนรกครับเขาไป
เขาไปใครไปหาก็ร้องไห้ทุกวันร้องผู้ชายร้องไห้ลองคิดดู
ผมผมเองก็รันทดใจ
ขณะที่ทนายวรกรพงธนากุลนะครับที่มาช่วยเหลือครอบครัวนี้
บอกว่าเห็นใจที่ครอบครัวนี้ต้องเดือดร้อนทั้งๆที่ดูแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องจากความผิดพลาดของตำรวจ
ซึ่งเห็นได้ว่านายพิชิตนั้นเป็นคนบริสุทธิ์เป็นพลเมืองดี
เป็นผู้ที่ร่วมโทรแจ้งตำรวจว่าพบยาเสพติด
แต่ทำไมผู้บริสุทธิ์ต้องกลายมาเป็นผู้ต้องหาซึ่งถือว่าไม่ยุติธรรม
นายพงศ์สั่งให้เอาส้มไปขาย นะฮะ โดยที่ว่าพิชิตไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ
ก็ไปขายตามคำสั่งของปองพลเสร็จไปเจอยาเจอยาเสพติด
ก็โทรบอกตำรวจว่ามียาเสพติดให้มาดูหน่อยแต่กลับถูกตำรวจจับกลุ่มเป็นผู้ต้องหา
ถามว่าต่อไปแล้วใครจะกล้าโทรบอกตำรวจถ้าเจอยาเสพติดเนี่ย
ผมต้องฝากกรมตำรวจฮะบอกอย่าไปทำอย่างนี้นะฮะ
เขาเป็นผู้แจ้ง เขาเป็นคนพบยาติดพบผู้กระทำความผิด
เขาโทรแจ้งท่านท่านจะต้องกันเขาเป็นพยานไม่ใช่ไปจับเขาอย่างนี้มันไม่ใช่
คือวันนี้เขาไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้ว
หากพิสูจน์ได้ว่านายพิชิตเป็นผู้บริสุทธิ์ก็จะไม่ตกเป็นผู้ต้องหา
ก็จะสั่งไม่ฟ้องได้ถอนหมายจับได้นะครับ
ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด
อีกแป๊บนึงวันนี้ชี้แจงแล้วนะครับ
ดูทางนี้ก่อนนะครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางต่อครับ
คือจะได้ไปดูสภาพความเป็นอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับอยู่กันห้องแถวเล็กๆในซอยเทพกุญชรหกอำเภอคลองหลวงปทุมธานี ซึ่งได้บอกกับทีมข่าวของเราเล่าให้กับที
ข่าวของเราฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคือ เล่าทั้งน้ำตาเลยนะบอกว่าชีวิตเนี่ยตอนนี้ลำบากมาก เพราะไม่มีสามี
ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วขาดหัวหน้าครอบครัวกลายเป็นว่าเธอต้องคอยหาเลี้ยง
ครอบครัวเป็นหลักต้องดูแลลูกที่ยังเล็กสองชีวิตด้วยกัน
พี่นอนร้องไห้ทุกคืนคิดถึงเขาอะค่ะ
ก็อยากให้แฟนออกมาไวเพราะว่าอยู่ในนั้นเขาก็ลำบากใช่ทรมาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปเยี่ยมเขาพี่ก็จะบอกเขาว่าเดี๋ยวก็ได้ออกแล้วนะอะไรอย่างนี้
พี่จะบอกภาระมันเยอะ
เพราะว่าลูกนี้พี่จะไม่ให้อดเลย
ก็คือตัวเองอดได้ ได้
ใช่ แล้วเราก็ต้องประหยัด เพื่อจะเก็บเงินไว้ค่าห้องแล้วก็ส่งค่างวดรถอะจ้ะ

ก็รับจ้างทั่วไป รับจ้างตัดผักได้วันละสองร้อยบาทก็เอา
เวลาไปทำงานก็หอบลูกคนเล็กไปด้วยตลอด
ส่วนลูกคนโตสิบเอ็ดขวบตอนนี้ต้องหยุดเรียนไว้ก่อนนะคะ

บอกเหนื่อยมากแต่ก็กัดฟันอดทนรอวันที่สามีได้ออกมา
อืมเธอก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับสามี
ตกเป็นแพ้รับบาปในคดีที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
ทีนี้ค่ะทางผู้กำกับสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไปควบคุมตัวนายพิชิตนะคะก็เป็นพื้นที่
พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลเขาชี้แจงแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้เนี่ยตำรวจได้รับแจ้งจากแม่ค้า
ว่าแม่ค้าสั่งซื้อส้มให้เอาส้มมาส่งที่ร้าน
แล้วพอเปิดดูเปิดรังส้มดูมียาบ้าห้าหมื่นสองพันเมตร
ตำรวจบอกว่าคนที่แจ้งไม่ใช่นายพิชิตคนที่แจ้งคือแม่ค้าที่สั่งซื้อส้มนะคะ
แล้วตำรวจก็บอกว่าที่ต้องมีการดำเนินคดีกับนายพิชิต
เพราะนายพิชิตเป็นคนขับรถแล้วยาเสพติดอยู่บนรถ
เป็นลักษณะเหมือนขับรถขนยาเสพติด
คือถ้าเราไปดูคลิปเนี่ยเห็นไหม อันนี้เขาแจ้งกัน
คือตำรวจบอกว่าในเมื่อมีคนแจ้งแล้วไปเจอของกลางที่เป็นยาเสพติด

ตำรวจบอกว่ามันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ต้องดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องก็คือคนที่ขับรถบรรทุกส้มแล้วมียาเสพติดอยู่ในรังส้ม
ซึ่งยืนยันว่าการดำเนินคดีกับนายพิชิตเป็นไปตามกระบวนการไม่ได้มีการกลั่นแกล้ง
จะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นแล้วปล่อยตัวไปเลยคงไม่ได้
เพราะว่าเป็นคนขับรถที่มียาเสพติดอยู่บนรถ
ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาล
นายสมศักดิ์รับสารภาพว่าเป็นเจ้าของยาบ้าทั้งหมด
แล้วก็ไม่ได้ซัดทอดไปที่นายพิชิตแล้วทำไมนายพิชิตยังถึงต้องถูกดำเนินคดี
ผู้กำกับสพคลองหลวงก็บอกว่าก็ต้องนำหลักฐานที่ว่านี้ไปสู้กันในชั้นศาล
ตำรวจบอกว่าทำไม่ได้เพราะหลักฐานมันอาจจะยังไม่แน่นพอที่แบบไม่รู้ไม่เห็นจริงแล้วก็ปล่อยตัวไป
แบบนี้ตำรวจก็จะต้องทำแบบนี้ทุกคดีครับอืมแต่วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบสำนวนคดีกันอีกทีหนึ่ง
นะฮะคือถ้าจะต้องต่อสู้กันแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องหาทางช่วยในเรื่องของ
การประกันตัว นะฮะเพราะว่า คือการอยู่ในที่คุมขัง ใช่ค่ะ
ในเรือนจำแล้วต่อสู้คดีไปด้วยมันก็ไม่ง่ายนัก แล้วมันก็ใช้เวลาค่ะ
ใช่ไหมถ้าออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยการหาพยานหลักฐานพยาน
การไปต่อสู้คดีมันก็อาจจะง่ายกว่านะเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้กันแล้วกัน
นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ทางท่านภูมิกับสพคลองหลวงที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้
เนี่ยก็คือบอกแบบนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ